รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ

มันจะต้องทำตัวให้เด็กเข้าไว้

ใส่ไข่เป็นไข่ไก่ไง

แต๋วได้แต่มันจะต้องไซส์เล็กกับของพี่อะ

นี่แหละค่ะสามสิบสองวันมหัศจรรย์ปีใหม่
สัปดาห์นี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ
มูลค่า หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ

วิธีการง่ายเพียงจับตามอง
เมื่อเห็นสัญลักษณ์ สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่

ซึ่งในสัญลักษณ์จะเป็นรูปของขวัญต่างพี่

อยู่ด้วยจับทุกวันแจกทุกวันติดตาม

หรือชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ฮะ

เพราะสามเอ็ดกับวันที่หนึ่งเขาให้ไปเที่ยวกัน พรุ่งนี้ก็ลุ้นกันแล้วกัน
ว่าใครถูกหวยก็จะมีเงินเที่ยวปีใหม่มากขึ้น

แต่ใครถูกกินปุ๊บก็จะเหลือแต่

ไม่มีไม่มีแล้วผมไม่ได้แล้ว สามพันจ่าย ฮะ

เพิ่มอีกสองแล้วอะ ที่แล้วอะ นั่นไงเป็นห้า

ไปที่พิศนุโลกครับ
พิศนุโลกเนี่ยเจ้าของที่ดินที่พิศนุโลกเนี่ย
เขาจ้างแม็กโคมาขุดดินขาย
จากที่เคยคิดจะขายที่ดินทั้งแปลงแปลง

เจอตะเคียนโบราณฝังดิน

ไม้ตะเคียนพี่แต่เขาเรียกว่าตะเคียนโบราณ
ฝังดินอยู่จึงนำขึ้นมาตั้งศาล
บอกฝันเห็นพญางูจงอางเนี่ย
แผ่แม่เบี้ยขดเก้าชั้น
นั่นไง เก้าชั้นคือยัง พยางงูจงอางงูเป็นเลขอะไร

กับเสียงแววว่าที่ตรงนี้
มีเจ้าทรัพย์อยู่มาเป็นร้อยปีแล้วนะ
ผู้สื่อข่าวนะก็เลยตามไปที่จุดดังกล่าว

ยาวไหมล่ะ ยาวยาวสุดเลย ยาว
ลักษณะเนี่ยคือ
ความฝันของเขาเนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อว่าทำไมฝันปุ๊บ

เป็นเรือป่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรือเนอะ
ไม้ตะเคียนต้องเป็นเรือดิขุดเป็นเรือ

แสดงว่าไม้ทุกไม้จะต้องมีตะเคียนหมดเลย

ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ก็ถามดูไงผู้สื่อข่าวก็ไปถาม
แล้วก็พบต้นตะเคียนอายุเก่าแก่อยู่ที่
บนที่ดินของคุณสมหมายฉิมพลีเนี่ย

บ้านหนองหัวยางตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก

หนึ่ง จุดทูบ อืม
จุดทูป สองในมือ
ตอนนี้เราเชื่อว่าแป้งเต็มเหนียวแล้วฮะเห็นไหมฮะ
แป้งน่าจะเต็มเหนียวแล้ว
อย่างที่เล่ากันบอกว่าเจ้าของเนี่ยเขาฝันว่า
ต้นตะเคียนพี่

เขาฝันว่าพญางูใหญ่เนี่ยเป็นงูจงอาง
ชูคอแผ่แม่เบี้ยเก้าชั้น
ตรงนี้เขาเป็นเจ้าทรัพย์อยู่มาเป็นร้อยปีแล้วนะ

สามีตอนแรกเลยเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเยอะ
คือเขาทำงานเกี่ยวกับขุดทรายขายทำนู่นทำนี่

งูกี่ตัวงูตัวเดียวเป็นพญางูใหญ่
เก้าชั้นขดเป็นเก้าชั้นฉันว่าต้องมีศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้า

เวลาขดปุ๊บมันก็เป็นแต่เป็นขดมันก็เป็นเลขแปดได้เปล่าวะ

ต้องเป็นศูนย์นี่แหละหนึ่งศูนย์เก้า
ถ้าถูกเป๊ะขอแบ่งเงินด้วยนะ

ต้องหนึ่งหนึ่งเดียวจริงงูเนี่ย แต่ขณะเดียวกันเขาเอาร่างทรงมาดูแล้วนะ

ตอนนี้มีร่างทรงสแตนบายแล้วเดี๋ยวเรารอดูว่าร่างทรงจะบอกว่ายังไง

ไม่ทันแล้วล่ะนอกจากพรุ่งนี้ถ้าร่างทรงบอกเลขแล้วมันก็ยังพอมีโอกาส
แต่เขาเอาร่างทรงมาดูแต่อยู่เป็นร้อยร้อยปีอะ นั่นไงนะฮะก็สรุปแล้วอันนี้เป็นอะไรคุณตีเป็นอะไรกัน หนึ่งศูนย์เก้าโอเคอะมาของผมบ้าง หนึ่งศูนย์เก้า
ปลาไหลสีทองที่เมืองพิมายโคราช
นี่นะฮะ บรรดาชาวบ้านในพื้นที่นะฮะตำบลชีวานอำเภอพิมายนะฮะ
ต่างกันพาต่างกันเดินทางไปนะครับที่บ้านเลขที่ หกสิบทับหนึ่ง หมู่ที่แปด
บ้านหนองน้ำซับตำบลชีวานอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ของนายสมส่วนโสมนอกนะฮะหลังจากที่ทราบว่าได้จับปลาไหลสีทองทั้งตัวมาได้
นี่นะโอ้โหคุณดูดิคุณดำทองจริงนะ

หลังจากนั้นนะฮะหลายคนมาดูก็หวังโชคลาภ

โดยการพากันนำเอาดอกไม้ทูบเทียนมา

หลังจากนั้นได้มีการวัดความยาว
ฟังดีและกรุณาจด
มีความยาวหัวจดหาง เก้าสิบสี่ เซนติเมตร
รอบตัววัดได้สิบสี่เซนติเมตร

มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม นี่

บรรดาชาวบ้านก็ต่างตีหวยกันใหญ่เลยนะครับ

มีเก้าสี่หนึ่งสี่หนึ่งสองรวมไปถึงหกศูนย์หนึ่งซึ่งเป็นบ้านเลขที่ด้วย

แต่ปลาเนี่ยผมว่าปลาเนี่ยปลาไหลเนี่ยมันต้องเป็นแปดนะ

ถ้าไหลไหลเนี่ยมันก็ต้องเป็นศูนย์

เออเจ๊งอยู่เนี่ยเฮ้ย

แต่ว่าแปดก็น่าจะมีแปดอีกป่ะไม่รู้นะ
ปลาอ๋อปลาไหลทองทองมันต้องเป็นหกหรือเก้า
เกี่ยวอะไรทองเป็นหกกับเก้า ฮะ

ถ้าทองเนี่ยต้องเป็นเก้าทองเนี่ยทองเนื้อเก้า

คุณรู้จักปลาไหมปลาตะภาคส้ม

ปลาทะพากส้มนี่นะเขาไปเจอที่ร้านขายปลาชื่อว่าปองปลาแปลก
เขาบอกว่ามีลักษณะเนี่ยมีเพียงแค่ครึ่งตัวเท่านั้นเอง
เสร็จแล้วเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งมันก็กระโดดดึงดัง
มาเนี่ยตัวมันก็ไปแทกขอบสระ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
เขาก็สงสารก็เลยเอามาเลี้ยงนี่เลี้ยงมาได้ตั้งประมาณสองเดือนแล้วนะเออเลี้ยงมาอยู่ยาว

แปดไงเราก็สี่ นะฮะอายุเจ้าของปลา สามสิบหก ขนาดไม่หมกมุ่นเรื่องหวยนะเนี่ย เออแปดสี่ สามสิบหก ไม่ใช่แปดสี่สามสอง
นี่ดูหน้าปลาสิบ้าเบื่อมากเลยนะ
คนไปจับมันคงไปวุ่นวายกับมันอะเนาะ
ไม่หรอกเขาเหลือครึ่งตัวแล้วก็ผมผมผมดูข่าวอยู่เพราะว่าเขาประงาบประงาบประงาบเลย

ไอ้นั่นก็คือปลารอดมาอย่างปฏิหารจากอุบัติเหตุ
แต่อันนี้ดีกว่า นี่ก็น่าจะเป็นหวยฮะหนุ่มเพชรบูรณ์เนี่ยซิ่งกระบะพลิกคว่ำหลายตลบ
แต่ปรากฏว่าไม่ตายรอดจากปาฏิหาริย์คนก็เลยมาแทงหวยเอาทะเบียนก่อนแล้วกัน
คนขับอายุยี่สิบสี่เป็นชาวเพชรบูรณ์ซึ่งขับขี่รถกระบะคันดังกล่าวเนี่ยมานะฮะ
เขาบอกระหว่างที่เขาขับรถออกมาจากบ้านพักเพื่อไปทำธุระในตลาดสัตหีบอยู่
รถที่มาด้วยความเร็วเนี่ยก็เกิดเสียหลักขึ้นเกาะกลางถนนก่อนที่จะไปชนเสาไฟฟ้า
ในขณะที่ชนเสาไฟฟ้าปุ๊บก็พลิกตลบตลบตลบหลายตลบตอนแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่น่าจะรอดว่ะ

พอรู้สึกตัวอีกทีก็รีบคานออกมาจากรถแล้วก็พบว่าตัวเองไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย
ถือว่าโชคดีสุดที่ไม่เป็นอะไรเลยพี่เชื่อไหมว่ารถหมุนอย่างนี้ชนเสาไฟฟ้าทุกทีไม่น่าจะรอดอยู่แล้ว

แต่ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย
นี่ผมมีเลขในใจเลยนะบอกอย่างนี้ผมมีเลขใจใจเลย
ตามข่าวเนี่ยไม่ได้บอกว่าหนุ่มคนนี้ดวงดีห้อยพระอะไรแต่คอหวยเขาก็ไปตีกันสุดฤทธิ์เลย
หนึ่งอายุคนขับ อายุคนขับ เอาอายุเนี่ยไปเสี่ยงโชคอายุเขายี่สิบสี่ และที่สำคัญเขาก็เอาเลขทะเบียนที่รอด นั่นไง อ่า อ่า

ก่อนนะเขาบอกรถผมเคยไปชนเซเว่นอีเลฟเว่นมาก่อน ฉันว่าน้องอย่าเพิ่งตีหวยน้องปรับพฤติกรรมการขับรถก่อนไหม
แต่ผมเนี่ยผมนี่มีเลขในใจของผมเองอันนี้ ผมว่าอันนี้รถเนี่ยสี่สี่ล้อ สี่หงายขึ้นพลิกคว่ำอย่างนี้สี่หก เออ
ก็สี่ไงล้อรถแต่สี่ล้อ
มันพลิกมันก็หกเก้าขึ้นหรือคุณไม่ชอบ

สี่หกเก้า อ่าไปสลับกันเองสี่หก
เก้า เก้า หก สี่ นี่มีปรากฏการณ์หนึ่งเนี่ย อะไรกัน

อันนี้ไม่น่าจะตีได้นะมันเป็นปรากฏการณ์
ปลาสองสีเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะที่อำเภอหนองคาย
นะฮะหลังจากที่ผ่านมานะครับอ่า
ทางภาคเหนือเกิดขึ้นที่ภาคเหนือ

มีมวลหมู่เมฆนะฮะพาดผ่าน

ดูสวยงามแปลกตาก็เลยเอามาให้ดูกัน

นี่แหละ นี่ไงไฟฟ้าสองสี อ๋อนี่สองสี อยู่ตรงนู้นสี
นี่สีหนึ่งสีเข้มสีอ่อนนี่นะฮะนี่อย่าบอก

ยังเดี๋ยวดูตอนจบเดี๋ยวคนไม่ดูรอยังเหรอ
แต่ต่อไปนี้ตลอดระยะเวลาปีที่ผ่านมา
ดาราใครเป็นดาวรุ่งใครเป็นดาว